พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของมวยหมู่กันบ้าง

งานตะลุมบอลเลยเหรอ งานตะลุมบอล

ไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะวิวาส
เพราะเป็นการชกมวยหญิง หนึ่งพัน คู่

อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะคะ
เอามวยหมู่แบบไหนไปดูกันก่อนนะคะ

ผมนึกว่าถอดเสื้อใส่เหมือนกับนักมวยบนเวที

แทงเข่าเขย่าศอกสนุกสนาน

แก้บนหลวงพ่อทองวัดสุธาดล
อยู่ที่ตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองอ่างทองค่ะ
ซึ่งวัดแห่งนี้และหลวงพ่อทอง
เป็นที่ยึดเหนียวจิตใจชาวบ้านในชุมชนมากว่าหนึ่งร้อยปีแล้วนะ
ชาวบ้านบอกว่าหลวงพ่อทองชอบมวยหญิง

ถ้าใครมาแก้บนถ้าใครมาบนบานไว้แล้วประสบความสำเร็จเนี่ย
ก็สมหวังทุกรายไปถ้าบนด้วยมวยหญิงนะ

จนกระทั่งกลายเป็นประเพณีแก้บนชกมวยหญิงในช่วงวันสงครานทุกปีเลย
ใครบนไว้ประสบความสำเร็จก็มาแก้ด้วยกัน

คุณยายอุบลศรีสะอาดนะคะอายุเจ็ดสิบหกปีชาวบ้านบ้านอิก
บอกว่าการชกมวยหญิงแก้บนที่วิหารหลวงพ่อทอง
จะใช้นักมวยครั้งละ สิบถึงสิบห้า คู่
เริ่มจากการรำไหว้ครูก่อน

จากนั้นก็ชกมวยกันต่อหน้าหลวงพ่อเลย

ทำท่าเตะทำท่าต่อยตามเสียงเพลง
มีกรรมการวัดเป็นคนภาคมวยนะคะ

เริ่มชกเหมือนเวทีมวยลุมพินีเลยนะ

จำนวนคู่การชกก็แล้วแต่การบนของแต่ละคน
ถ้าถ้าบนเขาเรียกว่าอะไรนะบนสัก ไหว ยายเมื่อสักครู่นี้ถ้าบนสิบยกไหว
ต้องเอานะครับต้องแก้บนแบบนั้นนะครับ

จำนวนคู่การชกก็แล้วแต่ของแต่ละคู่นะคะ
ก็คือแต่ละครั้งที่มีการบน

ร้อยคู่นะครับคุณดาว โอ้โหรวมทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพัน คู่ มี
ชกกันตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยฮะ
โอ้โหนะครับแบบนี้แหละฮะ
สำหรับประวัติหลวงพ่อทองมีหลายตำนานนะครับ
บางคนเล่าว่าลอยน้ำมาติดอยู่ที่ท่าน้ำหน้าวัด
เจ้าวาดพระเนรก็ช่วยกันยกขึ้นมาสร้างวิหารครอบนะครับ
บางคนก็เล่าว่าหลวงพ่อทองจมอยู่ที่ท่าน้ำของวัด
พระเนรก็ช่วยยกกันขึ้นมาโบกปูนทับแล้วก็สร้างวิหารครอบ

พระเข้าไปตัดหวายในป่าแล้วพบหลวงพ่อทองจมดินครึ่งองค์
แล้วจึงขุดขึ้นมาปฏิสถานในวิหารนะครับ
วิหารหลวงพ่อทองมีพระพุทธรูปสี่องค์ด้วยกันนะ
พี่ทิศเป้คุณผู้ชม มีหลวงพ่อทองที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์อ่าอ่า
แล้วก็มีหลวงพ่อเงินมีหลวงพ่อนาคและหลวงพ่อเพชรนะคะ
แต่ถ้าใครไปบนบานสารกล่าวอะไรไว้นะคะ
ที่วัดแห่งนี้วัดสุธาโดนตำบลบ้านอิดอำเภอเมืองอ่างทอง
ให้แก้บนถ้าสำเร็จแล้วให้แก้บนด้วยมวยหญิงจ้ะ